ต้องชวนคุณผู้ชมคุยค่ะว่าคุณผู้ชมมองว่า

แต่ทางเพื่อนของผู้ตายเขาบอกว่า

เป็นเพราะว่าตำรวจตั้งด่าน
แล้วพวกเขาก็ยอมรับว่าเมาขี่รถจักรยานยนต์กันมา

แต่ตำรวจตามคือเอากระบองฟาดถีบรถ
รถเขาล้มไปชนกับป้ายบอกทางแล้วก็เสียชีวิต

ผู้เสียชีวิตเนี่ยรถมันลื่นถลายไปชนป้ายบอกทาง
แล้วก็เสียชีวิตเองไม่เกี่ยวกับตำรวจ
นี่ค่ะเรื่องมันมีสองมุมแบบนี้ค่ะ ครับ

ตำรวจสภบางบัวทองนนทบุรีบอกว่าได้รับแจ้งว่ามีรถจักรยานยนต์
พุ่งชนเสาเกาะกลางถนนซึ่งเป็นป้ายบอกทาง

เหตุการณ์เกิดขึ้นจุดกลับรถใต้สะพานต่างระดับ
ข้ามแยกถนนบางกรวยไซน้อยขาออก
ผู้เสียชีวิตคือนายพิษนุผลสู้ศึกอายุยี่สิบแปดปี
สภาพศพก็นอนคว่ำหน้ากระโหลกศีรษะแตก
เพื่อนของผู้เสียชีวิตค่ะนายสะสินะทองอ่อนอายุสามสิบสามปี
บอกว่าตัวเองกับเพื่อนเนี่ยนั่งดื่มกินกันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง

พอร้านปิดก็ออกจากร้านประมาณตีสอง
ขี่รถจักรยานยนต์กันมาสามคันคือขี่ตามกันมา
มาถึงที่เกิดเหตุจุดกลับรถใต้สะพาน
เห็นตำรวจสพบางบัวทองตั้งด่าน

ไม่ทันสังเกตว่ามีตำรวจยืนอยู่ตรงจุดที่กำลังจะย้อนสอนสี่นาย
แล้วก็มีหนึ่งในนั้นวิ่งมาหา
เอากระบองฟาดหัวของผู้ตายครั้งหนึ่งผู้ตายหลบ
ตำรวจอีกหนึ่งนายวิ่งมาดักรอตรงจุดเกิดเหตุ
เอาเท้าถีบไปที่แขนข้างซ้ายของผู้ตาย
รถของผู้ตายก็เลยเสียหลัก
ล้มลงหัวไปฟาดกับเสาป้ายบอกทางเสียชีวิตขาที่
แล้วก็มีสี่คนผมจำได้ปิดตาเลยสี่คน
พอกระบองฟาดไม่โดนเนี่ยเขาวิ่งมาดักนี่
แล้วซึ่งคันนี้คันผู้ตายเนี่ยเขานำหน้ามาเขาคันแรกสุด
ตำรวจก็วิ่งข้ามมาแล้วกระโดดถีบเขาตรงนี้
หยอดอยู่ตรงนี้ ตรงนี้จนรถเสียหลัก แล้วชนกับป้าย
แล้วรถก็กระเด็นไปนู่นแต่ตัวเขานอนอยู่ตรงนี้
เคยไปตั้งแต่ตั้งแต่หวดหวดกล่าวไปตายอะพี่

แต่หลบต่างคนต่างหลบหลบกระบองนะพี่
นายศาสินะเพื่อนของผู้ตายยืนยันว่าเห็นกับตาจริง
ตำรวจเอากระบองฟาดหัวเพื่อนจริง
ตำรวจเอาเท้าถีบเพื่อนจริง
ก็เลยคิดว่าทำไมตำรวจทำเกินกว่าเหตุแบบนี้
ตัวเองยอมรับว่าผิดที่ดื่มแอลกอฮอล
ขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็กลับรถย้อนสอน
แต่ตำรวจทำเกินกว่าเหตุแบบนี้รับไม่ได้
จะร้องขอความเป็นธรรมให้ถึงที่สุด
ทีนี้ค่ะก็ต้องไปฟังมุมของตำรวจเขาด้วย
ทีมข่าวของเราไปคุยกับพันธุ์ตำรวจเอก
ศิรพบอนุสิริผู้กำกับสพบางบัวทอง
เขาเล่าให้ฟังว่าตำรวจน่ะจริงแล้ว
เขาก็ตั้งด่านอยู่ตรงนั้นน่ะนะคะแต่ไม่ได้ทำเกินกว่าเหตุ

จุดที่ลูกน้องตัวเองตั้งด่านมันเป็นจุดกลับรถใต้สะพาน
รถจักรยานยนต์ทั้งสามคันขับผ่านมาแล้วก็วนกลับเลย
ลูกน้องของผู้กำกับก็เลยวิ่งข้ามเกาะกลาง
ไปยืนรอตรงป้ายบอกทาง
แต่จังหวะที่ผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์ย้อนสอน
เกิดอุบัติเหตุรถล้มถลายไปกับพื้นถนน
ผู้กำกับยืนยันว่าลูกน้องไม่ได้ไปถีบรถ
จนทำให้ผู้ตายรถล้มแล้วก็หัวไปฟาดแล้วก็เสียชีวิต

ทีมข่าวก็ถามผู้อำกับด้วยนะคะว่าจริงแล้วตั้งด่าน
มันจะต้องมีตำรวจไปยืนดักรถก่อนถึงด่านด้วยไหม

ผู้กำกับสพบางบัวทองบอกว่าไม่มีตำรวจคนไหนไปยืนดักแน่นอน
แต่จังหวะนั้นลูกน้องเห็นว่ากลุ่มนี้พยายามจะหนี
ก็เลยวิ่งข้ามเกาะกลางไปยืนรอ
ยืนยันว่าไม่ได้ใช้กระบองไปฟาดหัวจริง
แล้วก็ศพเขาไปอยู่เสารถมันจะล้มก่อนถึงเสา
อย่างเงี้ยเกือบยี่สิบเมตรนะคูดไปพื้น
ตำรวจก็ยืนอยู่หลังหลังจุดชนอีก
หลังจุดที่หัวเขาไปชน
คือเขาพูดไอ้นี่มาก่อนที่จะถึงตำรวจ
ผู้กำกับสพบางบัวทองก็บอกว่าก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
เดี๋ยวจะเรียกลูกน้องของตัวเองมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ
แต่ว่าตอนนี้ลูกน้องที่ตั้งด่านออกเวรไปแล้วก็เลยยังไม่ได้คุยกัน
แล้วก็ต้องคุยทางฝั่งของเพื่อนผู้ตายด้วยนะคะ
ที่สำคัญคือทางผู้กำกับบอกว่าคุยกับญาติของผู้ตายเรียบร้อยแล้ว
ญาติเขาก็ไม่ได้ติดใจเอาความอะไร
จุดเกิดเหตุเป็นจุดกลับรถใต้สะพานต่างระดับข้ามแยก
ถนนบางกรวยไซน้อยขาออกนะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวี ลงพื้นที่
ไปสำรวจดูแยกนี้นี่ฮะเวลากลางวันจะเป็นแบบนี้นะครับ
ท่านไหนใช้เส้นทางนี้บ่อยก็จะคุ้นเคยดีอยู่แล้วนะฮะ
ไปสอบถามชาวบ้านพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ใกล้พื้นที่เกิดเหตุ
จนทราบว่าที่ภูมิกับการสพบางบัวทองชี้แจงกับเราเนี่ย
ข้อมูลมันอาจจะต่างกันนิดหน่อย

ที่คุณภูริพัฒน์บุญนินไปสำรวจพื้นที่มานะครับ
แต่อยู่เกือบถึงตีนสะพานข้ามแยกแล้วนะฮะ
ซึ่งกลุ่มของผู้ตายขี่รถมาตามถนนกาญจนาพิเศษ
เลี้ยวซ้ายเข้าเส้นบางกรวยไซน้อย

พบว่ามีตำรวจตั้งด่านอยู่ที่ใกล้ตีนสะพาน
แต่ที่สำคัญก็คือมีตำรวจยืนรอดักอยู่ก่อนแล้ว

จึงวิ่งหนีมาดักตามที่ผู้กำกับ
สพบางบัวทองบอกกับ เราเมื่อสักครู่นี้
อันนี้ทางทางชาวบ้านเขาบอกอีกทีนึงนะ

ชาวบ้านที่ค้าขายตรงนี้ให้ข้อมูลกับเรานะครับ
บอกว่าเมื่อคืนนอนอยู่ประมาณตีสองกว่า
ได้ยินเสียงคล้ายลูกปิงปองระเบิด
พร้อมกับเสียงโวยวายก็ออกมาดู
ตำรวจบอกว่ามีคนโยนระเบิดปิงปอง
แต่ตอนนั้นตัวเองก็เห็นว่ามีผู้ตายนอนอยู่
ก็ยืนดูอยู่ก็เห็นเพื่อนเห็นแฟนสาวของผู้ตายมาดูศพ
แล้วก็มีรถกู้ภัยมาเอาศพไป
ชาวบ้านยังให้ข้อมูลกับทีมข่าวนะครับ
บอกว่าตรงจุดนี้ตำรวจตั้งด่านเป็นประจำ
ห่างจากร้านของตัวเองสักประมาณหนึ่งร้อยเมตร
เกือบถึงตีนสะพานและทุกครั้งที่ตั้งด่าน
เหนือจากตรงด่านแล้วจะมีตำรวจ
ไปยืนรอดักรถจักรยานยนต์
ที่จะเลี้ยวมาเจอด่านแล้วจะหนีตรงใต้สะพาน

แล้วที่ผ่านมาก็ได้ยินเสียงโวยวาย

ก็มีตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงแถวนี้บ้างครับ

มายืนตรงนี้ดักรอตรงนี้

แต่เวลาเขาตั้งด่านทีไรพวกผมจะได้ยินเสียงตลอดเลย

เขาก็ยืนอยู่นี่สองคนบ้าง
เราไปที่วัดแก้วฟ้าจุลามณีย่านเกียรติกายนะครับ
หลังจากที่ญาตินำศพ ออกจากโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
ก็มาตั้งบำเพ็ญกุศลที่นี่นะครับ
ครอบครัวของผู้ตายบอกว่ายังตกใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับคนในครอบครัว
โดยเฉพาะภรรยาของผู้ตายตอนนี้กำลังมีลูกนะฮะ
วัยกำลังโตมีอยู่สองคนนะครับ
เธอบอกว่าโอ้โหตกใจมากอะ
ไม่คิดว่าสามีจะต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วเสียชีวิต
อยากให้ตำรวจออกมาพูดความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้น
หนูไม่เชื่อ แล้วหนูก็ไม่คิดว่าคนของเราจะโกหก

พอเขาตามเขาขับมาด้วยกัน
หนูจะถามไปเพื่ออะไรมันก็ไม่ได้อะไรแล้ว

คุณผู้ชมค่ะทีมข่าวของเราย้อนกลับไปคุยกับญาติของผู้ตายอีกรอบหนึ่ง
คือตำรวจบอกว่าตำรวจคุยกับญาติของผู้ตายแล้ว
ของผู้ตายไม่ติดใจเอาความอะไร
แต่คุณภูริพัฒน์ไปคุยกับคุณปู่ของผู้ตาย
คุณปู่บอกว่ายังไม่มีญาติคนไหนคุยกับตำรวจสักคนเลย
ไม่มีเลยเนี่ยค่ะคุณปู่โอ้โหให้สัมภาษณ์แบบโมโหเลยนะ
คุณปู่บอกว่าก็ยอมรับว่าหลานทำผิดจริงอาจดื่ม

แต่ตำรวจไม่มีสิทธิ์จะทำขนาดนี้
แล้วผู้กำกับสพบางบัวทองมาแก้ต่างให้ลูกน้องด้วย
ทั้งทั้งที่ผู้กำกับไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ
จะรู้ได้ยังไงว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ ไม่ใช่เฉพาะตำรวจไอ้พวกผู้ช่วยตำรวจ คุณคิดว่าโดยสามัญสำนึกเนี่ยล้มเองตรงหัวโค้งขี่เร็วขนาดไหนหัวจะไปฟาด คุณสามัญสำนึกของทุกคนเนี่ย คุณลองคิดดูดิตรงนั้นมาเป็นช่วงยูเทิร์นอะ ฮะมันจะขี่เร็วเหรอ ให้นักซิ่งรถแข่งด้วยมันก็เลี้ยวไม่ได้เป็นร้อยอะ เออโธ่ผมถามฝากผู้ฝากถามผู้กำกับไปอยู่ที่
คุณอย่าพูดแบบเลื่อนลอยเป็นนายทหารระดับสูง

กูมีอาวุธกูแล้วนึกอยากจะยิงอยากจะตีกระบานใครก็ได้งั้นเหรอ
เครื่องแบบเครื่องแบบตำรวจแต่งอย่างนี้
ปู่ก็บอกว่าผู้กำกับสพบางบัวทอง

ญาติไม่ติดใจเอาความอะไรปู่กับญาติบอกว่าไม่เคยคุยกับตำรวจสักนายเดียว
ไม่เคยคุยเลยยืนยันว่าเรื่องมันเกิดขึ้นแบบนี้มันหนักมากจะไม่ยอมไกล่เกลี่ยแน่นอน
จะมีการร้องเรียนระดับผู้บังคับบัญชาระดับสูงเลยร้องเรียนให้ถึงนายกรัฐมนตรีเลย
จะเอาผิดกับตำรวจชุดนี้ชุดที่ตั้งด่านนะคะ
ครับ ตำรวจก็ต้องไปชี้แจงแล้วก็ทำความเข้าใจก็ต้องเคลียร์ให้ชัดนะฮะ

ว่าตกลงแล้วความจริงมันเป็นยังไงกันแน่นะครับ